ไปดูบรรยากาศของการขานรับนโยบาย

บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
โดยตำรวจในพื้นที่ต่างเขาก็เลยจัดเลย
จัดถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม
ให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบช่วงโควิด สิบเก้า นี้เลยนะครับ
โดยฝ่ายปกครองที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
รวมทั้งตำรวจแล้วก็พระสงฆ์ร่วมกันเลยครับ
แจกจ่ายเข้ากล่องน้ำดื่มขนมและสิ่งของจำเป็น
ไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ห้าร้อยชุดไข่
ไว้ติดบ้านติดครัวเลยนะฮะจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ฟองนะครับ
ก็แจกกันที่บริเวณด้านหน้าสพบังบ่อ
โดยมีประชาชนจำนวนมากนะฮะก็เข้ามาต่อแถวรับสิ่งของบริจาคนะครับ
ทุกคนก็จัดระเบียบนี่จัดระเบียบตัวเองก่อน
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยจัดระเบียบด้วยนะฮะ
ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วครับ

เพราะว่าที่ระยองเนี่ยตำรวจภูทรภาคสองแล้วก็ตำรวจในพื้นที่
รวมถึงกลุ่มแม่บ้านตำรวจเนี่ยนะคะร่วมกันแจกข้าวกล่องหนูน้อย
หน้ากากอนามัยมารับเข้ากล่องด้วย
มีทั้งข้าวกล่องแล้วก็อาหารแห้งให้กับครอบครัวข้าราชการตำรวจ
รวมถึงประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า
แล้วตำรวจเนี่ยนะสั่งพิซซ่าทุกคนเห็นไหมกล่องเขียวเนี่ย
พิซซ่าเป็นพันชุดนะคะมาแจกให้กับชาวบ้าน
โอ้โหชาวบ้านบอกว่าเบื่อแล้วว่า
กินข้าวกล่องทุกวันทุกวันทุกวันเลย
อยากได้แบบอะไรที่มันแปลกบ้าง
ก็นี่แหละค่ะได้พิซซ่าไปคนละกล่อง
เดี๋ยวนี้บางทีเขามีโปรโมชั่นนะหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ด้วย
คุ้มเลยมีความสุขกันทั่วหน้านะคะ

ตำรวจพร้อมกลุ่มแม่บ้านตำรวจก็ร่วมกัน
อาหารน้ำดื่มข้าวสารถุงยางชีพ
ให้กับพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ทำให้ขาดรายได้ในการดำรงชีพ
เพราะว่าหลายคนก็ต้องหยุดอยู่บ้านทำมาหากินกันไม่ได้
โดยผู้ที่มารับของแจกเนี่ยนะคะก็ยังคงมีการปฏิบัติตามมาตรการ
ใส่หน้ากากยืนห่างกันนะคะ
แล้วก็มารับการบริจาคไปกว่าสามร้อยคน
ก็ถือว่าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ในระดับหนึ่ง
อันนี้ดูเป็นระเบียบมากนะ

ที่หน้าวัดพระโคะที่ตำบลชุมพลอำเภอสถิง
พระตำรวจก็ได้แจกจ่ายสิ่งของอาหารแห้ง
แล้วก็รวมถึงอาหารเข้ากล่องให้กับประชาชน
มีเครื่องอุปโภคบริโภคด้วยรวมทั้งสิ้นสองร้อยชุดนะครับ

ก็มารับสิ่งของจากตำรวจเขานะฮะ
ผู้สูงอายุหลายคนเดินเท้ามาไม่น้อยกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
เพื่อมารับสิ่งของบริจาคกันด้วยนะฮะ
คุณตาคุณยายเหนื่อยนั่งพักก่อนนะ